กับมนุษย์มนาอย่างเราเนี่ยมันเกิดขึ้นบ่อย
แต่กับสัตว์บอกเลยว่าก็เกิดขึ้นได้เหมือนกันค่ะ

มันไม่ใช่ มันเป็นส้มตำแม่

เดี๋ยวคุณอธิบายก่อนในฐานะที่คุณชนะเลี้ยงแมว

มันไม่ใช่ขี้มันเป็นส้มตำ หรือฉี่นั่นเอง มันมัน
มันกำลังจะถ่ายอะพูดง่ายอะ
คือมันเห็นภาชนะดิฉันว่ามันได้กลิ่น

แล้วปกติกลิ่นจะอยู่ในถาด

นี่มันถาดส้มตำของแม่นะลูก
จะมาคิดว่าเป็นถาดอุจจาระปัสสาวะของหนูไม่ได้
เรื่องนี้เนี่ยจะเข้าใจผิดแบบนี้ไม่ได้
คือกลิ่นยังไงคะกลิ่นส้มตำมันก็จะมีความนัว
ความแซ่บกลิ่นแบบเปรี้ยวเค็มหน่อยใช่ไหม อาจจะไม่เหมือน อาจจะไม่เหมือนกลิ่นอะไรฮะของเสีย ใช่
ขับถ่ายต่างของสัตว์ถูกไหมมันอาจจะเข้า

ฉะนั้นถาดส้มตำของคุณนั้น

รองรับปัสสาวะอุจจาระของน้องแมวทันที

ถ้าบางบ้านเลี้ยงแมวแล้วคุณไม่มีทรายให้มันนะ
หรือว่ามีแล้วแบบไม่ยอมไปทำความสะอาดให้มัน

ในเมื่อฉันไม่มีทรายที่จะปลดปล่อย

แล้วเป็นที่นอนแมวด้วย

ที่นอนคนที่นอนพ่อกับแม่นี่แหละ

เพราะงั้นคุณต้องไปแก้ไขเรื่องสุขอนามัย